กลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่ประกันตนในประกันสังคมตามมาตรา สามสิบเก้า

คือการที่ในอดีตเขาอาจจะเป็นพนักงานนะครับ
สถานประกอบการห้างร้านนะครับบริษัทนะครับ
แล้วก็มีการสมัครประกันสังคมไว้
แต่ว่าท้ายสุดเขาได้ลาออกมา แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นผู้ประกอบการ
แต่เขาเนี่ยยังอยากรักษาสิทธิ์ในเรื่องของประกันสังคมนั้น
เพราะฉะนั้นเขาก็ยังจ่ายเงินเข้าระบบประกันสังคมต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
นี่คือมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ ค่ะ
มาตราคือกลุ่มบุคคลที่สองที่จะได้รับการเยียวยา

ก็คือผู้ประกอบการนะครับที่มีความสนใจในเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางสวัสดิการสังคม
เพราะฉะนั้นเขาก็ตัดสินใจที่จะจ่ายเงินเข้าระบบนะครับต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
นี่คือมาตรา สี่สิบ นะครับ เอาล่ะ

ก็คือกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมหลักๆนะครับ ก็ประกอบไปด้วย
ผู้ที่มีอาชีพรับจ้างนะครับค้าขายหาบเร่แผงลอย
รวมถึงสี่อาชีพที่พวกเรามีการพูดกันไว้เยอะนะครับก่อนหน้านี้
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานขับรถแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์มัคคุเทศก์แล้วก็ผู้ค้าสลากลอตเตอรี่
เหล่านี้นะครับคือคำจำกัดความถึงกลุ่มบุคคลที่จะได้รับสิทธิ์ในการเยียวยา
ครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงให้เป็นรายบุคคลเพราะว่าเราเราตีความจากการได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดไม่
ไม่ใช่วิธีคิดในแง่ของครัวเรือนถูกไหมคะ
คือจากตัวบุคคลที่ประกอบอาชีพเลย

ทีนี้ไหนคำถามถึงจำนวนเดือนแล้วค่ะ
ตอนแรกสามเดือนทำไมขยายเป็นหกเดือน
แทนที่จะขยายจำนวนคนแล้วก็ได้สามเดือนเท่าเดิม
คือสามเดือนเท่าเดิมใช่ไหมคะแต่ว่าคนได้จำนวนเยอะขึ้น
ทำไมให้คนจำนวนเดิมได้เงินเยอะขึ้นไปอีกคะ
โอเคเอ่อเป็นเพราะว่าทางรัฐบาลผ่านทางกระทรวงการคลังนะ
ให้พิจารณานะครับว่าในการที่จะมอบสามเดือนตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ
หลังจากที่พิษโควิดแพร่ระบาด
ประเด็นตอนนี้เนี่ยความท้าทายเรายังตอบไม่ได้เลยว่า
โควิดนะครับจะยืดเยื้อนานขนาดไหนนะครับ
คิดว่าในช่วงระยะเวลาสั้น หนึ่งถึงสอง เดือน
ถ้าเกิดสามารถเคลียร์จบได้ก็จะดีไป
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่า

ครับนะเอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการที่เรายืดขยายเวลาตรงจุดนี้

เพื่อต้องการให้มั่นใจว่ากลุ่มคนตรงจุดนี้นะครับ
จะมี รายรับนะครับคงที่ประจำนะครับอย่างน้อย ห้าพัน บาทนะครับ

ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะฟื้นตัวเขาเองขึ้นมาได้
ค่อนข้างมั่นใจว่าสถานการณ์ในประเทศไทย

และสามารถที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้

ฐานรากของประเทศได้ต่อไปครับ
ทีนี้ค่ะในส่วนของที่เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้ช่วยบอกเนี่ยนะคะว่า
คือดูจากผลกระทบจากโควิด
ทีนี้เวลาเราดูจากคนที่เป็นลูกจ้างก่อน

คือแปลว่าบริษัทห้างร้านนายจ้าง

ถ้าเกิดเป็นสถานประกอบการที่ทางหน่วยหน่วยงานราชการ

ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะยาว
ตรงนี้เนี่ยทางสวัสดิการ
ทางประกันสังคมจะเข้ามาดูแลทันทีครับ
ซึ่งซึ่งกลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ได้เข้าสิทธิ์นี้

คือถ้าเกิดเขามีการจ่ายประกันสังคม

เป็นกลุ่มพี่น้องประชาชนที่เป็นพนักงานลูกจ้าง

ระงับนะครับไม่ให้ดำเนินธุรกิจนะครับในช่วงระยะ

ประกันสังคมจะเข้ามาเยียวยาทันที
นะครับตรงคนกลุ่มนี้อย่างแน่นอนสองอ่า
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ไม่ได้ประกันสังคมละนะครับ

ก็จะมาได้รับสิทธิ์ไอ้ ห้าพัน บาทเนี่ย

ว่าปิดกิจการไปเลยเพราะว่าผลกระทบเนี่ยนะคะ

คือถ้าปิดชั่วคราวเนี่ยแล้วเป็นประกันสังคมไปรับในส่วนของประกันสังคมถูกไหมคะ

แต่ทีนี้ถ้าปิดกิจการคือเท่ากับว่าเขาตกงานจากโควิดเนี่ยจะมารับในส่วนนี้ล่ะ

ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะมามาสมัครเข้ามาตรการเราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม ครับ

นะครับครับผม ซึ่ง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
ว่า ท่านรัฐมนตรีอุตมะสาวนายนนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
มีเจตนาที่แน่วแน่ว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือและเยียวยาพี่น้องประชาชนทุกๆคน
ที่กำลังได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบัน
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่จะได้รับสิทธิ์ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลาหกเดือน
ผ่านมาตรการเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม
รวมถึงพี่น้องประชาชนคนอื่นๆนะครับที่ยังไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ใด
ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาใด
ทางกระทรวงการคลังกำลังจะมีชุดมาตรการในการช่วยเหลือและเยียวยาในชุดมาตรการที่สามออกมาในเร็ววันนี้
ตอนนี้ทางกระทรวงการคลัง เมื่อวานนี้นี่เอง
นะครับ ทางท่านรัฐมนตรีอุตมะเพิ่งจะนำเสนอพรกกู้เงินฉุกเฉินหนึ่งล้านล้าน ในนามของกระทรวงการคลังออกมานะครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับพี่น้องทุกๆทุกๆคนสบายใจได้
ใครที่ไม่ได้รับการเยียวยาผ่านเราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม
รัฐบาลผ่านทางกระทรวงการคลังไม่ทิ้งพวกท่านอย่างแน่นอน
ทุกคนจะได้รับสิทธิ์ในภายภาคหน้าในเร็ววันนี้ครับ
ได้เท่ากันไหมคะคือได้บรรทัศน์สุดท้ายเนี่ยสุดท้ายได้เท่ากันไหมคะ
อันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมขออนุญาตชี้แจงในรายละเอียดอย่างนี้ละกันนะครับ
ถึงพรกกู้เงินฉุกเฉิน หนึ่งล้านล้านที่เมื่อวานทางกระทรวงการคลัง
ได้รับการพิจารณาอนุมัติผ่านครม.มานะครับ
จะถูกแบ่งเป็นสองก้อนย่อยนะครับ ก้อนแรกนี้เนี่ยหกแสนล้าน นะครับ
จะถูกนำไปใช้ในแผนงานด้านสาธารณสุข และแผนงานเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ นะครับกลุ่ม ค่ะ
กลุ่มคนที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ผ่าน หกแสนล้านตรงจุดนี้นะครับ
จะประกอบไปด้วย พี่น้องประชาชน ในส่วนของ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา หก เดือนกลุ่ม แรกเลยนะครับ ค่ะ
กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะครับ เพราะว่าเข้ามาเดือนสี่ย่างเดือนห้านะครับ
พี่น้องเกษตรกรกำลังประสบเจอปัญหาเรื่องของภัยแล้ง นะครับค่ะค่ะ
กลุ่มเกษตรกรก็จะได้รับอานิสงส์นะครับจากมาตรการที่กำลังจะออกมาในเร็ววันนี้
รวมถึงเรื่องการสาธารณสุขทั้งหลายเรื่องของสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชน
เรื่องของการจัดเตรียมอุปกรณ์ป้องกันนะครับไม่ให้ติดพิษโควิดตรงจุดนี้นะครับ
นี่คือในหมวดของหกแสนล้านแรกนะครับ
ในหมวดที่สอง สี่แสนล้านนะครับ จะถูกนำไปใช้ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
ผ่านทางเศรษฐกิจชุมชน ผ่านเศรษฐกิจฐานรากนะครับนะครับผม
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเป้าประสงค์นะครับที่หนึ่งล้านล้านเนี่ยจะถูกไป ใช้กับพี่น้องในทุกๆกลุ่มอย่างแน่นอน
ค่ะเรียนถามอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้ช่วยคือตอนนี้สามารถบอกได้ไหมคะว่ากลุ่มคนที่ไม่ได้เข้า
กลุ่มอื่นลักษณะของการเยียวยาอาจจะแตกต่างกันไป
แต่ทีนี้ในแง่ของการเมื่อคิดเป็นบรรทัศน์สุดท้ายแล้ว
แต่ละคนจะได้ออกมาเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่ากันครับนะครับอันนี้ต้องเรียนเลยว่า เรา
มาตรการที่ถูกดีไซน์ออกมาเนี่ยนะครับ
ก็จะมาช่วยดูแลว่าพี่น้องที่มีรายได้น้อย
เราจะเข้า จะมีมาตรการอะไรในการเข้ามาช่วยเหลือเยียวยา
แล้วก็เม็ดเงินเท่าไหร่ที่ควรจะอัดฉีดเข้ามา
กลุ่มแรกก่อนนะคะเอาวันนี้ที่เริ่มต้นแล้วเนี่ยนะคะ
บางคนที่เอาล่ะคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษา
ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะได้สิทธิ์นี้ถูกไหมคะ
อย่างนี้นะคะแล้วพอเจอโควิดมันก็เจอผลกระทบไปตามตามกันหมด
คำถามก็คือว่าคือเคยมีคำอธิบายแล้วที่บอกว่าก็กยศไงเรื่องของค่าเทอมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
แต่ประเด็นคือว่าเขามีสถานะนักเรียนนักศึกษา
แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่หาเงินให้กับตัวเองเรียนได้ด้วย
และอาจจะเป็นกำลังหลักด้วยซ้ำไปให้กับพ่อแม่
คำถามคือทำไมคนกลุ่มนี้ถึงไม่ได้คะ

คือ แน่นอนครับต้องยอมรับความจริงว่า
ในหนึ่งมาตรการเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือและเยียวยาพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ
ในตัวของมันเองได้นะครับนะ

อาจจะมีนักเรียนนักศึกษาที่มีส่วนหนึ่งละที่มาทำงานพาร์ทไทม์
เพื่อหาเลี้ยงตัวเองส่งตัวเองเรียน
รวมถึง นำเงินที่เหลือนะครับนะไปช่วยเหลือครอบครัว
ไม่ได้เข้ามานับรวมในส่วนของนักเรียนนักศึกษา
ในการได้รับได้รับสิทธิ์เหตุผลเป็นเพราะอะไร
อันนี้ก็ต้องขอความเห็นใจนิดนึงนะครับ

ในส่วนของการคัดกรองเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปหลายครั้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอนุมัติให้กลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับเอ่อ
เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ควรจะได้นะครับเพราะว่าเขาเหล่านั้น
อาจจะมีการทำพาร์ทไทม์นะครับอาจจะมีรายได้จริงเกิดขึ้น
แต่เราไม่รู้เลยนะครับว่าคนที่มาร่วมลงทะเบียนในหมวดนักเรียนนักศึกษา
นะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะทำงานพาร์ทไทม์ด้วยจริง ๆ หรือเปล่า
และเขาจะมีรายได้เสริมจริง ๆ ด้วยหรือเปล่า

อันนี้คือเป็นข้อจำกัดของระบบ
นะครับที่ที่ ถ้าที่ฉันฟังจากผู้ช่วยคือว่าเมื่อ ถ้าฟังอย่างนี้นะคะ
ดิฉันเข้าใจว่ามันไม่สามารถจะคัดแยกได้
เพราะว่าระบบที่เราเลือกใช้ในการคัดแยกน่ะแยกไม่ออก